โอ้ดีใจมากที่ได้เจอไบร์ทวันนี้ครับ
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน อะไร

สวัสดีค่ะ มินยุนกิ ฉันรักเธอนะ ฉันไม่อยากให้เธอจากไปไหนเลยอะ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย

อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู

อยากเป็นแฟนอาย
ห้ามมองพื้น อันนี้มองบนใช่ไหม

เฮ้ย ผู้หญิงเก็บๆหน่อยลูกเก็บๆหน่อย สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้สู้สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้ ร้องได้
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ยกที่ผ่านมาทีมลูกครึ่งอีสานใต้ยังยึดชัยชนะไว้เหนียวแน่น
ยกที่สามในวันนี้น้องแอลจากทีมสามแนวเจ๋วจริง
จะเอาเพลงอะไรมาสู้จะตีไข่แตกได้หรือไม่ต้องมาติดตามกันครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ตอนนี้คณะกรรมการรออยู่แล้วครับพี่หอยพี่โตและพี่ตั๊กครับ
เด็กท่าทั้งสองทีมนะครับพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับขอ

จะรักหรือจะร้ายนะครับของพี่แพทย์วงเคลียร์นะครับ

เพราะว่าหนูชอบพี่แพทวงเคลียร์มากค่ะ
หนูรักแล้วก็ชอบเขามากๆค่ะ

โอ้โห สุดยอดมากๆเลยครับ

บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้า

เพราะว่าปกติหนูฮ้องแค่เพลงสากล
แต่ว่ามื้อนี้น่ะหนูสิให้ยายเห็นหนู

รอบที่หนึ่งยกที่สามเริ่ม
แต๊กแล้วศึกครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับ

เฮ้ย อ่า

เดียตรามา

ยาวอาลาด แม่เอาท่าเดียวท่าเดียว

เอาเด้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือเติบเติบเติบเติบ เฮ้ยเอาอีกเอาอีก ครับผม พี่แต๊ก ขอบคุณพี่แต๊กชุมแพพี่เลี้ยงครับ
จริงแล้วเห็นบอกว่าน้องแอลเนี่ยนะไม่ธรรมดาเลยนะครับ
อยู่โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนก็มีกิจกรรมในเรื่องของดนตรีด้วยใช่ไหมลูก

เป็นนักร้องนำวงดนตรีค่ะ
มีวงมีทีมเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมลูก

นี่น้องในวงด้วยกันมีสี่ชีวิต

เป็น มือเบสครับ

ทำไมคุณพูดคำนี้แล้วตาคุณหวานหวานอะ ไม่
มันเป็นเพราะชุดเปล่าสี่ชุด

พี่ไอซ์ค่ะ
ถามนักร้องนำดีกว่านะจริงแล้วมารวมทีมกันนานแค่ไหนแล้วนะลูก
น่าจะหนึ่งปีครึ่งมั้งคะ
ในโรงเรียนของเราครับมีเด็กเยอะไหมครับเกี่ยวกับกิจกรรมดนตรี
นับในวงสตริงจริง ๆ ก็ตอนนี้มี ยี่สิบสอง คนครับ

ใช่ครับแบ่งเป็นรุ่นระดับประถมระดับมต้นแล้วก็มปลายครับผม

วันนี้มีโชว์มาฝากด้วยครับ เชิญรับชมเลยครับ Standing in the storm, I can see your face. Put your arms around me.

มาร้องเพลงเรียกนำย้อยให้แล้ว
มาร้องเพลงเรียกน้ำย่อยให้แล้ว
ช่วงหน้าอาหารจานหลักจากเด็กซ่าทั้งสองทีม
พร้อมเสิร์ฟรับรองว่านัวมาก
ห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดครับ
ฝากทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อนะครับ

ส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะครับ

บอกฉันสักทีได้ไหม
เธอจะรักหรือเธอจะร้าย
อยากรู้ถึงความจริงข้างใน
ไม่อยากเสียเธอให้เสียน้ำตา
วันนี้นะครับน้องแอลนะครับจะมาในบทเพลง
จะรักหรือจะร้าย
เอามาฟังบทเพลงจากน้องแอลนะครับในวันนี้นะครับ

จะรักหรือจะร้าย
ฮา ฮูฮาฮาฮาฮู ฮาฮูฮาฮาฮาฮู
ฮ่า ฮู ฮ่าฮ่า
ดวงดาวที่ใครคู่กัน
มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน
เธอเป็นใคร คนแบบไหนไม่รู้เลย
ราวกับเธอช่างดีมากมาย
แต่กลับกลายว่าไม่ใช่เลย
แปลกใช่ไหม คนที่เราเคยไว้ใจ
สิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็น
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน
ไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน
เธอจะดีหรือเธอจะร้าย
ก็ฉันยังไม่เข้าใจ
ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน
บอกฉันสักทีได้ไหม
เธอจะรักหรือเธอจะร้าย
อยากรู้ถึงความจริงข้างใน
ไม่อยากเสียเธอให้เสียน้ำตา
ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ
ขอได้ไหมให้ฉันได้ฟัง
ความเป็นจริง ที่ออกมาจากหัวใจ
สิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็น
กลัวว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน
นไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน
เธอจะดีหรือเธอจะร้าย
ก็ฉันยังไม่เข้าใจ
ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน
บอกฉันสักทีได้ไหม
เธอจะรักหรือเธอจะร้าย
อยากรู้ถึงความจริงข้างใน
ไม่อยากเสียเธอให้เสียน้ำตา โอ้โห
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน
ไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน
เธอจะดีหรือเธอจะร้าย
ก็ฉันยังไม่เข้าใจ
ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน
บอกฉันสักทีได้ไหม
เธอจะรักหรือเธอจะร้าย
อยากรู้ถึงความจริงข้างใน
ไม่อยากเสียเธอให้เสียน้ำตา

ค่ะ

จะรักหรือจะร้าย
รักดีกว่าน่ารักสักขนาดนี้

เปลี่ยนเสียงระหว่างเสียงจริงไปเสียงหลบอย่างนี้ทำได้เนียนมาก

เสริมให้เรื่องเดียวพี่คงเสริมเรื่องว่า

มันจะมีความเท่ มันจะเหมือนกับ
เพลงนั้นน่ะหนูร้องได้ดีเลยแบบกำลังสนุกเลย

มันเลยมันเลยเป็นจะรักหรือจะร้ายแบบเวอร์ชั่นโรแมนติกนิดหนึ่งในในวันนี้อะไรเงี้ย
แต่ถ้าให้เลือกว่าจะรักหรือจะร้ายก็รักแอลอยู่ดีครับ
ป้าตั้มรู้สึกว่าแอลยังไม่อินกับเพลง
แต่เนี่ยป้าตั๊กรู้เลยเพราะป้าตั๊กดูจากสายตาแอลแอลยังไม่อินกับมันอะไรอย่างนี้
ต้องปรับตรงนี้แอลต้องสถิตอยู่กับเพลงอยู่กับเนื้อเพลง
ว่าเพลงมันสื่ออะไรมันเป็นเพลงสนุกใช่ไหม
เราจะร้องยังไงให้คนที่นั่งอยู่อย่างนี้เขาสนุกไปกับเรา
ถ้าเราสามารถทำให้คนในนี้สนุกไปกับเราเสร็จเราตีบทแตกเราตีโจทย์แตก
แต่ความสามารถที่แอลมีอยู่ลูกทำได้อยู่แล้วได้แบบเหลือเฟือเหลือล้นเลยแหละจะบอกให้อะไรอย่างนี้

เพลงเพลงนี้อย่างที่ทั้งสองท่านบอกนะพี่แพทวงเคลียร์เนี่ย
เขาร้องเนี่ยเขาเป็นร็อกแบบหวานจริงนะ
เขาจะร้องหวานแต่แบบเขาหนักแน่นแข็งแรง
แค่นั้นเองหนูทำได้เพราะหนูมีพรสวรรค์และความสามารถ

เขาไม่ค่อยได้ออกรายการทีวีอะค่ะ

เขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบมีกล้องเยอะมี

ด้วยอะไรด้วย ตื่นเต้นแล้วเสียงเขาสั่นตั้งแต่โน้ตแรกเลย
อยู่ในรายการทีวีมันจะยากกว่าการเล่นคอนเสิร์ตสดนิดนึงครับ
เพราะว่าคอนเสิร์ตสดเรามีคนช่วยส่งพลังขึ้นมาเยอะไง
แล้วมันจะมาพออยู่ตรงเนี้ยมีแต่กล้องแล้วก็ มีคนจ้อง มี
แล้วมันก็เลยแบบเราต้องบิวตัวเองเยอะกว่าปกตินิดหนึ่ง
เอาละลูกหมดหน้าที่ของน้องแอลแล้วนะครับไปประจำที่ครับ เสียงใสกริ้งของน้องแอลต่างทำให้ทุกคนประทับ
ใจเหลือเพียงความมั่นใจที่จะต้องสั่งสม
กำลังใจให้นะจ๊ะน้องแอล
ฝากน้องแอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ บอกกล้าบอกครู ช่วงหน้าถึงคิวของเด็กลูกครึ่งกันแล้วรับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องหลงรักเธออย่างแน่นอนสักครู่เดียวครับ
ก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม แองจี้ชื่อจริงชื่อว่าอะไรลูก?

เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันค่ะ
นี่ก็อีกคนนึงนะบอกไม่เคยออกทีวีเลยเหมือนกัน

ไม่

เป็นลูกครึ่งแบบนี้นะจะบอกเลยนะครับ
ว่ามีใจรักในเสียงเพลงของเกาหลี

นี่แหละคือไอดอลของเด็ก พี่ยอนบินชอบไหม

โอ้แม่หนูดูจนหนูพากย์เสียงได้แล้ว ไหนไหน

ไหนลองพากย์เสียงให้ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม

สวัสดีค่ะ มินยุนกิ ฉันรักเธอนะ
ฉันไม่อยากให้เธอจากไปไหนเลยอะ
วันนี้ฉันตั้งใจมาทำให้ตากับยายนะคะ
ขอคะแนนเชียร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงภาคกันเสียง

ทำให้คุณยายค่ะ คุณยายนะคะรักคุณยายมากไหม
รักมากที่สุดในโลกนี้เลยค่ะ

แม่ยังไงแม่ เดี๋ยว
จี้แล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าแม่เลี้ยงไม่เป็นน่ะ

เพราะเด็กจะคออ่อนนะคะแม่ไม่กล้าจับ

แหละ
ถ้าหากว่าคุณแอนจี้ต้องการผู้เต้นด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้นะครับคุณแอนจี้
พี่แต๊กเชิญครับ

เอาละครับตอนนี้นะฮะเด็กซ่าเกิดเสียงทะเลาะกันแล้วครับ

บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย

หนูบอกว่าหนูได้ขึ้นทีวีแล้วนะคะ
คอยฮักเจ้าเด้อยายสุดที่ฮักของคอย

ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ
เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้
เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ
อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด่น
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
เป็นท็อปซีเครนที่เก็บไว้นานพอดู
บ่กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เกมมาฝันแล้วก็บอกเลยว่าใช่
คันมีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่
พ
เขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด่น
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่
ฉันมีสิทธิ์พอจะคิดเรียงความทรงอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี

คณะกรรมการเป็นยังไงบ้างครับพี่ตั๊กเป็นไง
เหมือนมาร้องเพลงให้พวกเราสนุกสนานอะไรอย่างนี้นะ
ป้าตั๊กถือว่าแองจี้ตีโจทย์แตกนะ
เพราะมันเป็นเพลงสนุกแล้วลูกทำให้ทุกคนสนุก
บ่กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย

แองจี้รีบแก้เลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติด
แองจี้จะชอบมองพื้นเขินหรือว่าไงลูก?
เขินค่ะ อีโธ่
แต่การกระทำของเองมันดูไม่น่าเขินเลย
เพราะว่าป้าตั๊กดูแล้วเนี่ยรูปสมบัติคุณสมบัติ
อะไรทุกอย่างตัวแองจี้เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นสตาร์เลยนะ

เนี่ยไงแล้วบอกเขินตรงไหนวะที่เขิน

งจี้ต้องรีบปรับตัวนี้ให้ป้าตั๊กอย่างเดียวเท่านั้นเลย
ดังนั้นแอนจี้ไม่ต้องปรับเลยลูกทุกอย่างในตัวแองจี้ป้าตั๊ก love มากรักมากเลย

สำหรับเพลงเมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่าแอนจี้มาเอามันอะวันเนี้ย
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสิ่งที่มันโดดเด่นออกมาก็คือ character ของแอนจี้เนี่ย
อยากให้แอนจี้เก็บตรงนี้ไว้แล้วก็เอาเวลาไปพัฒนาเรื่องร้อง

พี่เชื่อว่าแอนที่จะเป็นศิลปินที่ครบเครื่องอีกคนนึงครับ
ผมบอกได้เลยว่าอย่างที่ทั้งสองคนพูดถูกเลย
เขาเกิดมาเพื่อเป็นสตาร์จริงนะ

มองตาพี่อะแล้วมองมองไม่ไม่ไม่ละสายตา
พี่เข้าใจว่าพี่หน้าตาดีนะ

เขาอาจจะเออเคยเห็นเยอะแล้วหน้าตาแบบนี้
ว่าไม่เท่าไหร่หรอกอะไรอย่างนี้

ไม่ต้องมองพื้นครับมองข้างบน
และนี่คือวิธีแก้ของแองจี้ขอบคุณครับ
สรุปกรรมการทุกคนมีเทคนิค
ห้ามมองพื้น อันนี้มองบนใช่ไหมครับ มองบนฮะ
ของพี่ง่ายเดียวครับ มองตาพี่อย่างเดียวครับ อะไรฮะ เฮ้ย ผู้หญิงเก็บๆหน่อยลูกเก็บๆหน่อย บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอก
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
หมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอา

พี่แซค ผมว่าเป็นคู่ที่สูสีกันนะครับ อย่างน้องแอลนะครับก็มาแบบสไตล์ร็อกหวานๆน่ารักน่ารักสดใสสดใสสมกับวัยน้องนะครับแอนจี้ครับความกระตือรือร้นของน้องอะทำให้น้องแบบปลดปล่อย
ความเป็นธรรมชาติออกมาอย่างเงี้ยครับเมื่อนี้ไอแซครู้เลยว่าย้ายถิ่น
เบิงรู้สึกว่าสิภูมิใจในตัวแอนจี้แฮงเพราะว่ามื้อนี้แอนจี้เฮ็ดให้คนในสตูมีความสุขรับรองว่าคุณยายมีความสุขแน่นอนไอ้ใส่เป็นกำ
ลังใจให้ครับเฉียบครับ ในรอบที่หนึ่งยกที่สามนี้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ
ถ้าลูกครึ่งอีสานใต้ได้หนึ่งคะแนนนั่นหมายถึง สามศูนย์แล้วนะครับ
แต่ถ้าสามแนวแจ๋วจริงได้หนึ่งคะแนนก็จะเป็นสองหนึ่งในยกนี้นะครับ

ต้องการคะแนนสะสมจากคณะกรรมการทั้งสองทีมครับ
รอบที่หนึ่ง ยกที่สามทีมที่ชนะคือทีม
คือ ลูกพี่อีสานใต้เป็นฝ่ายชนะ
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ลูกครึ่งอีสานใต้นะครับ
มีคะแนนสะสมนำไปแล้วสามคะแนน
แนวแจ๋วจริงมีคะแนนอยู่ที่ ศูนย์คะแนน
มันมีจริงนะที่นำกันไปแบบนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับทุกคน

สิ่งหนึ่งเลยเรามาทำเพื่อบ้านเกิดของเราตอนนี้

ยังมีกำลังใจจากคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านด้วย

ลังใจให้กับเด็กน้อยทั้งสองทีมด้วยในร้องได้ยกกำลังซ่า น้องแอนจี้หน้าฝรั่งแต่ร้องเพลงลูกทุ่งอีสานได้น่ารักสุดๆจึงเก็บคะแนนจากกรรมการในยกนี้ไปอีกหนึ่งคะแนนทำให้ทีมลูกครึ่งอีสานใต้ทำคะแนนนำโด่งสามต่อศูนย์งานเข้าทีมสามแนวแจ๋วจริงอย่างหนักแบบนี้
มาเอาใจช่วยเด็กกันเยอะนะครับ
ในยกที่สี่ของร้องได้ยกกำลังซ่า

เอางี้ถ้าแจกชื่อเพลงขึ้นมาหนูร้องได้ไหม?

ร้องได้ให้ล้าน
ไม่ใช่
เรียกพี่ได้ไหม
และพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล
ความรักฉันเหมือนกับฝน
ถอนตัวตอนนี้ยังทันไอ้น้อง